อากาศเย็นสดชื่นจริงเลยที่ผาแต้มอุบลราชธานี
เห็นผู้ประกาศข่าวทั้งสามคนไปจัดรายการสดที่นั่นมา
วันนี้ก็เลยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศบ้างแบบนี้นั่นแหละค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาว
เจอกันเป็นประจำทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็อยากจะไปท่องเที่ยวถูกไหมคะ
แต่ว่าอาจจะเจอเรื่องของฟ้าฝนเป็นอุปสรรคหน่อย
ให้ทำอกทำใจเอาไว้เพราะว่านี่คือหน้าฝนและช่วงนี้ฝนจะชุกซะด้วยค่ะ
งั้นตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยจะได้วางแผนกันล่วงหน้า
พบว่าช่วงนี้เนี่ยตอนบนของประเทศไทยภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบน
ฝนตกชุกเป็นพิเศษยิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงที่ลาดเชิงเขา
พื้นที่ราบรุ่มพื้นที่เสี่ยงภัยหรือพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะค่ะ

ทำให้ทั้งภาคใต้รวมถึงทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันยังคงมีฝน
จุดใดที่มีฝนก็จะมีคลื่นสูงหน่อยสังเกตจากแถบสีเนี่ยค่ะ
ถ้ายิ่งน้ำเงินเข้มไปจนถึงม่วงเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสเกิดคลื่นสูงก็มากถึง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินเรือห่างฝั่งก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีหรือหลีกเลี่ยงป้องกันการเกิดอันตรายค่ะ
วันนี้ถึงวันที่แปดสิงหาคมสภาพอากาศเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักทางตอนบนของของภาคนะคะส่วนพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านก็เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มค่ะ
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นอากาศจะร้อนปนฝนหน่อยนะคะ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกหนักในบางแห่ง
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ใครที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่
เพราะอาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาได้นะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จะตกหนักหน่อยทางภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ทะเลที่จุดใดมีฝนก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะอากาศร้อนปนฝนนะคะโอกาสเกิดฝนอาจจะเบาบางหน่อย
ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะที่อุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนั่นเองนะคะ
ในช่วงของหน้าฝนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดโรคภัยมันก็มีหลายอย่างนะคุณผู้ชม
แต่สำคัญคือเราต้องกายพร้อมใจพร้อมจะได้ไปเที่ยวไปโลดเล่นได้อย่างเต็มที่
อย่างตอนนี้ดิฉันพร้อมแล้วนะคะที่จะออกไปชมวิวเมืองอุบลราชธานี
พร้อมแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใคร